หนุ่มพยากรอากาศของเราเขาบอกว่าเขาแม่นแม่น
ไม่ได้ดูดวงแม่นนะพยากรอากาศแม่นมาก

แล้วพี่มิ้วก็ เตือนแล้วบอกว่าคุณคุปตนันบอกว่าฝนจะตกอย่าล้าง ใช่
ไม่ล้างค่ะ ให้ฝนล้างไปเลยค่ะ ล้างให้หมด ดีมากค่ะ
แล้ววันนี้จะตกต่อเนื่องอีกหรือเปล่าคุยกับคุณคุปตนันหน่อยค่ะ

ก็ต้องบอกว่าตกต่อนะครับและตกแบบนี้ต่อเนื่อง

ดังนั้นค่ำคืนนี้นะครับใครที่จะเดินทางออกจากบ้าน
ต้องระวังกันหน่อยเพราะว่ามีโอกาสที่จะมีฝนตกลงมา
ทำให้เกิดน้ำท่วมขังแบบนี้เกิดขึ้นอีกนะ
เป็นการที่ทำให้เราได้สัมผัสบรรยากาศของเวนิส

หลังจากนี้ก็คาดการณ์ว่าจะรุนแรงเพิ่มอีกกว่านี้อีก
เพราะว่ามีปัจจัยต่างเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
มาเพิ่มเติมสถานการณ์เดิมที่เกิดขึ้นอยู่ตอนนี้

จากวันนี้มีฝนตกแล้ว
วันนี้ยังมีการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศในทั่วโลกเกิดขึ้นด้วย
เพราะว่าเป็นวันที่คั่วโลกเหนือ
เขาจะเปลี่ยนฤดูจากฤดูใบไม้ผลิเป็นฤดูร้อน

อย่างที่บอกนะครับว่าวันนี้มีการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศเกิดขึ้น

เป็นวันที่เวลาในช่วงกลางวันนั้น

จะเป็นวันที่ยาวนานที่สุดในรอบปี
รวมถึงพื้นที่กรุงเทพมหานครของเราด้วย

มีการเคลื่อนที่ไปบริเวณทางตอนเหนืออย่างต่อเนื่อง
มีการเคลื่อนที่มาตั้งฉากในพื้นที่ประเทศไทย
ในช่วงเดือนมีนาคมพฤษภาคมที่ผ่านมา
หลังจากนี้ดวงอาทิตย์จะไปหยุดอยู่ที่บริเวณทางตอนเหนือสุด
แล้วก็จะมีการเลื่อนต่ำลงมาบริเวณทางตอนล่างอีกครั้งหนึ่ง
แน่นอนครับก็จะมีการเคลื่อนที่มาพาดผ่าน
แล้วก็มาตั้งฉากกับพื้นที่ประเทศไทยของเราอีกครั้ง
โดยจะเคลื่อนที่มาตั้งฉากในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ

แล้วก็จะค่อยเคลื่อนมาตั้งฉากบริเวณทางพื้นที่กรุงเทพมหานคร
แล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคใต้ของประเทศไทยอีกครั้ง

ในวันนี้เองจะเป็นวันที่ช่วงกลางวันนั้นยาวนานที่สุดในรอบปีครับ

ดวงอาทิตย์จะขึ้นเวลาตีห้าห้าสิบเอ็ด
นาทีตกเวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีรวม

ดวงอาทิตย์จะอยู่บนท้องฟ้าเหนือพื้นที่กรุงเทพมหานคร

อกจากนี้เองยิ่งอยู่เหนือเข้าไปเท่าไหร่เนี่ยนะครับ
ดวงอาทิตย์จะอยู่นานมากยิ่งขึ้น

ดวงอาทิตย์นั้นจะไม่ตกเป็นอย่างไร
นี่คือภาพถ่ายดวงอาทิตย์ในวันคริสต์มายันนะครับ
ไปดูดวงอาทิตย์ที่บริเวณคั่วโลกเหนือนะครับ
สังเกตว่ามีการเคลื่อนที่อยู่บนท้องฟ้า
ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงของวันนี้

เพราะว่าดวงอาทิตย์จะเคลื่อนที่ไปทางเหนือเรื่อยนะครับ
ตั้งแต่เดือนมีนาคมไปหยุด
ที่จุดเหนือสุดก็คือวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน

บริเวณทางตอนล่างอีกครั้งหนึ่งซึ่งก็จะตรงกันข้ามกับบริเวณซีกโลกใต้นะครับ
วันนี้บริเวณคั่วโลกใต้นั้นจะมืดสนิททั้งคืนทั้งวันนะครับ
แล้วก็เป็นช่วงวันที่มีดวงอาทิตย์ขึ้นบนท้องฟ้าน้อยที่สุด
โลกใต้ก็จะเข้าสู่ฤดูหนาวนั่นเองนะครับ
นี่คือการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับวันนี้กับพื้นที่กรุงเทพมหานครแน่นอนครับ
สถานการณ์ฝนสถานการณ์เรื่องของฟ้าฝนนั้นยังคงต้องติดตามอย่างต่อเนื่อง
มาดูภาพแรกกันนะครับนี่คือการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศที่เกิดขึ้นในพื้นที่เมืองไทยของเรา
ภาพที่เห็นอยู่ณขณะนี้นี่คือภาพกลุ่มก้อนเมฆนะครับ
มีทั้งกลุ่มก้อนเมฆสีขาวก็คือกลุ่มก้อนเมฆธรรมดา
สีเหลืองคือกลุ่มเมฆฝนแล้วก็บริเวณสีแดงก็คือกลุ่มก้อนเมฆฝนฟ้าขนอง
สังเกตว่ามีการก่อตัวหนาตาเลยทีเดียว
เฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกภาคอีสานภาคกลางตอนล่าง
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนบนนะครับ
ทั้งหมดทั้งมวลนี้เกิดจากการก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำ
ที่มีการก่อตัวตั้งแต่ช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา
บริเวณทะเลจีนใต้ตอนล่างก็คือจุดนี้นี่เองนะครับ
ซึ่งเมื่อวานนี้หย่อมความกดอากาศต่ำดังกล่าวมีการเหนียวนำ
ให้เกิดกลุ่มเมฆฝนขนาดใหญ่ละทีเดียว
เคลื่อนที่ผ่านบริเวณทางตอนล่างของกัมพูชาทางตอนล่างของเวียดนาม
แล้วก็มาหยุดอยู่ที่บริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกของประเทศไทยนะครับ
ถือว่าเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้ช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาหลายพื้นที่เลยทีเดียว
ในพื้นที่ภาคอีสานภาคกลางภาคตะวันออกนั้นมีฝนตก จำนวนมากนะครับ
จนทำให้เกิดน้ำท่วมขังในหลายพื้นที่

คาดการณ์ว่าจะมีอีกหนึ่งปัจจัยเข้ามามีบทบาทต่อสถานการณ์ฝนในเมืองไทยของเรา
จะสังเกตว่าตอนนี้ก็มีอีกหนึ่งกลุ่มฝนก่อตัวขึ้นบริเวณกลางอ่าวเบงกอลเช่นเดียวกัน แล้วก็กลุ่มฝนกลุ่มนี้ก็
ที่จะเคลื่อนที่มาในบริเวณฝั่งตะวันออกของอ่าวเบงกอนี่ก็คือในบริเวณฝั่งประเทศไทยของเรานะครับ
โดยพื้นที่ที่จะได้รับอิทธิพลจากกลุ่มฝนกลุ่มนี้เต็ม
ก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอันดามัน

ตั้งแต่ตอนบนจนถึงตอนกลางนะครับ

เพราะว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปก็คือตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง

หรือว่ามรสุมฤดูฝนจะมีกำลังแรงขึ้น

กลุ่มฝนที่เกาะตัวในบริเวณดังกล่าวพัดเข้ามา
กลุ่มในบริเวณฝั่งตะวันตกของประเทศไทย
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก
แน่นอนครับสิ่งที่มาพร้อมกับกระแสลมที่แรงแบบนี้
ก็คือเรื่องของคลื่นนะครับโดยคาดการณ์ว่า
ในช่วงวันที่๒๒ไปจนถึงวันที่๒๖
มิถุนายนชาวเรือยังคงต้องเพิ่มความระมัดระวัง
ในบริเวณพื้นที่ทะเลอันดามัน
เพราะว่าบริเวณดังกล่าวนั้นมีโอกาสเกิดคลื่นสูงเกิดขึ้น
ชาวเรือที่จะออกเดินเรือต้องเพิ่มความระมัดระวัง
เรือเล็กควรที่จะตรวจสอบสภาพอากาศก่อนออกเดินเรือทุกครั้ง
เพราะไม่ฉะนั้นอาจจะเกิดอันตรายเกิดขึ้นได้
เป็นอย่างไรมาดูการคำนวณสถานการณ์คลื่น
บริเวณท้องทะเลทั้งสองฝั่งของเมืองไทยของเรา
ขณะนี้เองจากอิทธิพลของหย่อมความกดอากาศ
ที่เคลื่อนที่มาปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก

พื้นที่สีเขียวที่ปรากฏในแผนที่คือ
บริเวณที่คาดการณ์ว่าจะมีคลื่นสูงประมาณ สองถึงสาม เมตร
กกลุ่มเป็นวงกว้างนะครับโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่อ่าวไทย
ตอนบนในบริเวณจังหวัดประจวบคิริขันชุมพร

ที่จะออกเดินเรือในวันนี้ในพื้นที่ดังกล่าวต้องระวัง
หลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับกลุ่มบริเวณที่มีคลื่นแรงฝั่งอันดามัน
ก็จะค่อยเคลื่อนมาปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่ฝั่งอันดามัน

ดังนั้นตั้งแต่วันพรุ่งนี้คลื่นจะแรงเป็นพิเศษ
ชาวเรือที่จะออกเดินเรือต้องตรวจสอบสภาพอากาศก่อนออกเดินเรือทุกครั้ง
มาดูการคาดการณ์สถานการณ์ฝนวันนี้ตลอดทั้งวัน
จากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวีนะครับ

นี่คือความรุนแรงของฝนที่เราคาดการณ์ในวันนี้
สีเหลืองคือบริเวณที่มีฝนตกหนัก
เขียวคือตกปานกลางส่วนสีฟ้าคือตกเบานะครับ
หลังจากนี้เป็นต้นไปช่วงสายกลุ่มฝนจะซาซาหน่อย
ก่อนที่จะกลับมาตกหนักอีกครั้งหนึ่ง
โดยคาดการณ์ว่าช่วงบ่ายวันนี้จะเริ่มตกอีกครั้งหนึ่ง
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคกลางภาคอีสาน
แล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกอาจจะตกหลายจุดเลยทีเดียว
หลังจากนั้นครับยิ่งดึกกลุ่มฝนก็จะยิ่งแรงมากยิ่งขึ้น

โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนล่างภาคตะวันออกภาคกลางตอนล่าง
แล้วก็บริเวณตามแนวรอยต่อนะครับระหว่างพื้นที่ภาคอีสานกับภาคกลาง
แล้วก็ไล่ยาวไปจนถึงบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ
พื้นที่ดังกล่าวนี้ต้องระวังหน่อย
เพราะว่าฝนอาจจะตกเหมือนในค่ำคืนที่ผ่านมา
คือตกหนักตกนานจนอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมขังในหลายพื้นที่เกิดขึ้นได้
และมีโอกาสที่จะตกแบบนี้ต่อไปวันถึงสองวันหลังจากนี้
นี่คือสถานการณ์ฝนบริเวณทางตอนบนจนถึงตอนกลาง
ในขณะที่บริเวณพื้นที่ภาคใต้ครับจากการคาดการณ์ในวันนี้
กลุ่มฝนภาคใต้นั้นที่ตกมาตั้งแต่เมื่อวาน
มีการเคลื่อนตัวไปบริเวณทางตอนบนนะครับ
ดังนั้นกลุ่มฝนในวันนี้ในพื้นที่ภาคใต้อาจจะไม่หนักดวง

ฝนอาจจะเน้นตกหน่อยหนักหน่อยในบริเวณพื้นที่ตอนกลางของภาค
โดยเฉพาะบริเวณจังหวัดสุราธานีจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
หลังจากนั้นก็จะค่อยแผ่ไปจนถึงบริเวณทางตอนบน
ตกแถวบริเวณจังหวัดระนองชุมพรรวมไปถึงประจวบคิริขันนะครับ
แล้วจะค่อยหายไปเคลื่อนไปบริเวณทางตอนบนแทน
นี่คือสถานการณ์ฝนที่เกิดขึ้นกับเมืองไทย

มาดูที่พื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลกันบ้างนะครับ
จากการตรวจสอบเนี่ยนะครับฝนที่ตกลงมานั้น
สามารถที่จะช่วยดับอุณหภูมิความร้อนในหลายพื้นที่ได้ดีเลยทีเดียวนะครับ

วันนี้อุณหภูมิลดลงประมาณ หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสในตอนกลางวัน
แต่ว่าก็ยังมีบางพื้นที่ที่ยังมีอากาศร้อนอยู่นะครับ
โดยวันนี้สูงสุดอยู่ที่ สามสิบแปด องศาเซลเซียต
ส่วนโอกาสการเกิดฝนในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
วันนี้ยังคงมีโอกาสเกิดแล้วก็จะตกหนักแบบนี้ต่อเนื่องไป
ถึงกลางสัปดาห์หลังกลางสัปดาห์ฝนจะค่อยลดลงบ้างเล็กน้อยนะครับ
นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้เป็นต้นไปแน่นอนครับ
การดูแลรักษาสุขภาพรวมไปถึงการวางแผนการใช้ชีวิตในระยะนี้

คุณผู้ชมสามารถที่จะติดตามสภาพอากาศเพิ่มเติมได้หลังจากนี้นะครับ

และก่อนจากกันครับไปติดตามเวลาละสินอดของพี่น้องชาวมุสลิมทั่วประเทศ
ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ

สวัสดีครับ